ฟังอินโทรไปแล้วนะครับก๊อฟ

หรือจะหยุดครับ

เล่น

พี่ถามหน่อยสิว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่อย่างหนู

ผมคิดว่าผมรู้สึกว่ามันยากดี

ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่